คุณผู้ชมคะเชื่อว่าทุกคนเคยซื้อของออนไลน์แน่ค่ะ
เขาก็บอกว่าเครื่องปั่นน้ำผลไม้ของเขาเก่าแล้ว

ใช่เครื่องปั่นเนี่ยเหลือแค่ประมาณไม่ถึงห้าร้อยอะสี่ร้อยกว่าบาท

ใช่เธอก็เลยรีบไงรีบซื้อเลยเพราะว่าอยากจะเอามาเปลี่ยนเครื่องเก่าแล้วก็เอาซื้อใหม่มาเปลี่ยน
ปรากฏว่าสิ่งที่ได้มาคือลูกประคำค่ะ

และสั่งเครื่องปั่นผลไม้ ได้ลูกประคำกลับมา
เท่าไหร่นะที่สั่ง อ๋อได้ได้ลูกประคำมา คืออะไรคะสี่ร้อยห้าสิบแปดบาท ใช่เนี่ย
นางสาวยุวดีเพ็งโคตรอายุยี่สิบเก้าปีค่ะเป็นเจ้าของร้านน้ำปั่นส้มตำ
อยู่ที่อำเภอหันคาจังหวัดชายนาฏนะคะก็โชว์สร้อยลูกประคำให้ดูเลย
สั่งสินค้าผ่านแอปพลิเคชันช้อปปิ้งออนไลน์ชื่อดังนะคะ
สั่งเครื่องปั่นน้ำอเนกประสงค์แต่กลับได้ลูกประคำมาแทน
งงจนไม่รู้จะทำยังไงดีคนแถวนั้นเพื่อนบ้านครอบครัว
ก็เลยแซวว่าดีแล้วจะได้ไปนั่งสวดมนต์แทนไง
ไม่ต้องปั่นน้ำผลไม้แล้วล่ะ ผมว่าเนี่ยคือราคามันสี่ร้อยกว่าบาทไง
เขาก็เลยยังพอที่จะขำกันออกได้บ้าง สมมุติถ้าสักสี่พันแปดนี่สิ นั่นน่ะสิ
โอ้โหเครียดนะ อันนี้ไม่คงไม่มานั่งแซวกันแล้ว
นางสาวยุวดีบอกว่าวันที่สั่งเป็นวันที่ลดราคาพอดีอะค่ะ
ก็เลยสั่งจะเอาเครื่องปั่นน้ำผลไม้เครื่องใหม่มาเปลี่ยนแทนเครื่องเก่าครับ
บาทนะคะเห็นราคาเห็นภาพเนี่ยก็กดสั่งซื้อทันที
ไม่รีรอโอกาสแบบนี้ไม่มีบ่อยนานจะลดราคาที
หลังจากสั่งซื้อไปมีพนักงานมาส่งสินค้านะคะ
คนที่บ้านรับสินค้าเอาไว้ก็ไม่รู้ว่าสิ่งที่ส่งมา
มันไม่ใช่สิ่งที่ต้องการเพราะว่าเขาห่อเอาไว้เป็นอย่างดี
ไม่น่าจะใช่เครื่องปั่นน้ำผลไม้แน่แน่ ใช่แต่ก็ต้องลองแกะดูอะว่าได้อะไรมา ตอนที่เห็นห่อนะ ครับ
ขายเขาบอกว่ายอมคืนเงินให้แต่ปัญหาก็คือเงินที่คืนให้
ก็เลยปรึกษาเพื่อนข้างบ้านที่เคยโดนแบบนี้
รู้วิธีการนำเงินจากคูปองเข้าบัญชีธนาคารให้กลายเป็นเงินสดแล้ว
อะแปลงเป็นเงินสดได้แล้วแต่มันไม่ได้ได้เงินทันที
ต้องรอไปอีกเจ็ดวันนู้นถึงจะได้เงินค่ะ
ก็คือสั่งซื้อสั่งซื้อในในแอปอยู่แล้วก็คือแค่เขียนชื่อที่อยู่ไป

ตอนแรกก็เข้าใจว่าไม่ได้สั่งอันนี้ แล้วทำไมถึงเป็นอันนี้
ก็คิดไปเอ๊ะทำไมสั่งเครื่องปั่นแล้วได้อันนี้ ก็ติดต่อกลับไป

ก็ต้องยังไม่รู้ว่าจะได้เงินคืนหรือเปล่า ต้องรอเจ็ดวัน
ถ้าได้เงินคืนก็คือไม่ไม่อะไร
ก็ไม่ สั่งแล้ว ไว้เฉยๆ ไม่เอาไปสวดมนต์

นางสาวยุวดีก็เลยฝากไปยังช้อปปิ้งออนไลน์ต่างนะคะ
พลิเคชันต่างนะคะว่าคือสะดวกจริงแหละ
ไม่ต้องเดินทางไปซื้อก็ดูตามแอปพลิเคชัน
ดปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บสั่งเลยเอามาส่งเลยถึงบ้านแบบนี้
แต่ก็ควรจะเลือกให้ดีก่อนเพราะว่าเดี๋ยวนี้เวลาซื้อของออนไลน
แอปพลิเคชันเขาจะมีรีวิวครับคนที่เคยสั่งซื้อว่า
ซื้อแล้วเป็นยังไงของมาส่งช้าส่งเร็ว
สินค้าเป็นยังไงบ้างให้ไปอ่านรีวิวก่อนก็ดี
สำหรับเจ้านี้ที่เราจะสั่งซื้อกับเขาใช่ไหม
จะได้ตรวจสอบหน่อย ว่าร้านนี้น่าเชื่อถือไหม